แรกต้องยกให้ข่าวนี้เลยนะคะถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริง
เมื่อเช้าเนี่ยไปบวงสวงมานะคะแล้วก็นักข่าวไปเยอะมากนะคะ
ได้เลิกเปิดตัวแล้วนะคะสำหรับรายการจัดจ้านย่าน วิภา ย่าน วิภา
คุณผู้ชมค่ะรายการจัดจ้านย่านวิพานะคะ
เป็นรายการใหม่แกะกล่องนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะนี่เลยนะคะบิ๊กบอสของเรา
คุณนิจิตสุภานะคะพร้อมทั้งสามพิธีกรค่ะ
พิธีบวงสวงนะคะเรียกว่าเป็นทอล์กโชว์แซ่บนะคะ
ใครไม่จัดเราจัดแน่นอนนะคะ
ดูสิคะสามพิธีกร นะคะ ใครบ้างพี่แจ๊ค
คุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองค่ะ
คุณเก๊การก้าวและคุณหญิงระถาคุณผู้ชม
พูดชื่อมาแต่ละคนนะคะดูสิคะลีลายั่วยวนมากเลย
ผ้าหน้าผมก็เลิศแล้วอะบอกเลยอะ
คุณผู้ชมที่ฉันไปมานะคะฉากอลังการงานสร้างมาก

เขาเป็นเจ้าพ่อต้องใช้คำว่าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ดีนะ
ได้สองอย่างได้สองอย่าง
เรียกว่าเป็นผู้ที่จัดจ้านทางด้านการร้องเพลงค่ะ
จัดเต็มแน่นอนค่ะมาประชันคุณหญิงระถาค่ะ
คุณหญิงรัฐานะคะตัวแม่ยืนหนึ่งสายแดนจัดจ้านด้าน
เป๊ะทุกท่วงท่านะคะและปิดท้ายน้องเล็กค่ะเกรทการเก้าคุณผู้ชม
นางร้ายนางเอกนางโชว์เธอเอาอยู่ทุกบทบาท
นี่อยากให้ฟังสัมภาษณ์มากสัมภาษณ์แบบฮามากมีความสุขมากจ

กรี๊ดก่อนหนึ่งที

ทำงานกันมานานแล้ว จริงๆกับเกรซก็รู้จักกัน

คืออะไรที่รายการอื่นไม่จัดเราจัดเพราะเราคือ
จัดจ้าน ย่านวิภา ก็คือ สาม คนก็จะเป็นจัดจ้านใน สาม แบบอะนะคะ เริ่มจากย่าน วิภา ใช่

เรียกได้ว่าช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ย

ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะ

เราจัดจริง ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านวิภาค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะจัดจ้านจริงนะ
นี่แค่มานั่งรวมตัวกันสามคนยังแซ่บกันขนาดนี้
คุณผู้ชมแล้วบอกเลยว่ารายการจัดจ้านย่านวิพานะคะ
เขาจัดจ้านด้านการยิงคำถามมาก
ปั๊วแน่นอนนะคะกับแขกรับเชิญสุดปัง
ต้องรอติดตามกันนะคะก็พลาดไม่ได้เลยกับรายการจำชื่อให้ดี
ที่บอกเลยว่าเทปแรกก็ปั๊วแล้วก็เตอร์ไพรส์มากเลย
แล้วทุกสัปดาห์นะคุณผู้ชมเราก็ควานหากันมาแบบแขกรับเชิญ
แบบตัวท็อปตัวเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ
กันแบบทุกเรื่องถามคำถามตอบคำถามกันแบบทุกประเด็นแน่นอน
เพื่อเปิดเผยตัวตนของแขกรับเชิญให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ
ติดตามกันอีกครั้งนะย้ำกันเลยนะ
จัดจ้านย่านวิพาเริ่มออกอากาศวันอาทิตย์เจ็ดมีนาคมนี้ห้าโมง
ตรงทางไทยรัฐทีวีของเราเปิดรายการกันมา

นี่อยากให้ฟังเสียงเพลง
นี่เสียงรายการ เสียงก็เล้าใจไหม
ใครไม่จัดเราจัดแน่นอนให้ฟัง
เออ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ นี่
นี่ออริจินัลใหม่สดนะคะ
ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีของเรา
ใครไม่จัดจัดจ้านย่านวิพาจัดแน่นอนจ้า